มาถึงเรื่องของสาวคนหนึ่งเป็นข้าราชการขับรถอยู่ดีกลางวันแสก
มีคนเอาป้ายกับเศษไม้ไปขวางถนน
ไม่พอแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเอาก้อนหินมาไล่ปลาเขา
แบบนี้เธอก็งงคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ครับ
อ๋อลูกแกเหรอ อ๋ออ๋อ เฮ้ยเฮ้ยรถรถรถรถพี่พี่ อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหถอยแทบไม่ทันน่ะ
ตอนแรกก็ขำอยู่ดีสักพักขำไม่ออกนะคะ
คือจังหวะแบบยกหินด้วยสองมือแล้ววิ่งพุ่งมานี่

พัทรัสยาหาพานะโพสต์ภาพกล้องหน้ารถ
ขณะอยู่บนถนนพิทักษ์บำรุงนะฮะในตำบลหล่มเก่าอำเภอจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ

เสื้อชมพูเนี่ยตอนแรกขับไปมันมีเอามันมีเอาของเอาป้ายมาตั้งกลางถนนก่อนก็ไปไม่ได้ ค่ะ
แล้วก็เขาก็ขำกันอยู่เนี่ยนั่งขำกับเพื่อนอยู่สักพักหนึ่ง
มันไม่ใช่อะมันมีผู้หญิงคนเนี่ยคนซ้ายจอเนี่ยวิ่งมาวิ่งมา วิ่งแล้ววิ่งแบบชาร์จเลย
ก้อนหินก้อนใหญ่มากเนี่ยฮะทำท่าจะทุ่มแบบนี้เลยอะ
เธอก็ถอยแบบไม่คิดชีวิตนะฮะกลัวจะโดนเข้ามาที่หน้ารถ
นะฮะ นี่ยังวิ่งตามมาอีกประมาณสัก ครู่นึงด้วยนะคืออะไรอะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามไปยังผู้โพสต์คือนางสาวพัทรัสยา
เธอเป็นข้าราชการของกรมส่งเสริมการเกษตรเล่าบอกว่า
หลังจากเธอพยายามถอยจากที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะเพื่อไม่ให้ผู้หญิงคนนี้นะปาหิน
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงสติไม่ดี
เธอก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าที่ไปช่วยจับตัวผู้หญิงคนนี้
เพราะเกรงว่าจะไปทำร้ายคนอื่น
ถ้าเธอเอาก้อนหินนี้ไปปลาคนเดินถนนจะทำอย่างไร
แล้วถ้าเกิดเอาไปปลารถคันอื่นนั้นจะทำอย่างไร
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้เพราะคง
แล้วก็อาจจะมีการติดต่อญาตินะให้นำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนเธอกับเพื่อนเกิดมาบอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยตกใจมาก
แต่ก็ยังดีมีสติถอยรถได้ทันและโชคดีข้างหลังเนี่ยไม่มีรถ
งั้นก็ถอยอาจจะไปชนรถคันหลังก็ได้นะครับ